คุณผู้ชมครับช่วงนี้เราแวะไปที่บ้านกรอกกันหน่อยนะฮะ
อัปเดตความคืบหน้าบรรยากาศที่นั่นกันหน่อยนะฮะ
หลังจากที่เมื่อวานนะฮะตั้งแต่เมื่อวานซืน
ต่อเนื่องถึงเมื่อวานเราเกาะติดกันกับเรื่องของการตามหาป้าทิน
ป้าทินเนี่ยเป็นชาวบ้านซึ่งอยู่หมู่บ้านใกล้เคียงตำบลเดียวกัน
ขึ้นไปหาเห็ดที่ภูเหล็กไฟกับภูพระพราแล้วก็หลงป่าไป
หนึ่งในคนที่ไปช่วยหาก็มีพ่อแม่ของน้องชมพู่ด้วย

พ่อก็บอกว่าก็เข้าใจเข้าใจหัวอกของครอบครัวกับคนที่หายไป
เพราะว่าก็เหมือนลูกตัวเองที่หายไปแล้วชาวบ้านไปช่วยหา
การที่พ่อแม่ไปช่วยหาก็เหมือนเป็นการช่วยตอบแทนชาวบ้าน
หลงป่าก็ไปช่วยหาก็เป็นการตอบแทนชาวบ้านกันไป
อันนี้คือป้าทินบรรยากาศที่เห็นเนี่ยเป็นป้าทินหลังจากที่เจอตัวแล้วก็เอาออกมาจากที่ภูพระพราได้นะฮะ
การค้นหาป้าทินซึ่งเป็นชาวบ้านที่บ้านกกอกเองก็ได้ไปช่วยกันค้นหาเหมือนกันนะฮะ
เพราะว่าป้าทินเองจริงแล้วเป็นชาวบ้านที่บ้านกกตูมนะฮะหลงป่าเข้าไป
หนึ่งในคนที่ไปหาก็คือนายอนามัยเป็นพ่อของชมพู่ร่วมในการเดินเท้าค้นหากว่าสิบกิโลด้วยกัน
พอรู้ข่าวว่าเจอตัวแล้วพ่อของชมพู่เองก็ดีใจครับแล้วก็ถอนหายใจ
ก่อนที่จะหันมาบอกกับนักข่าวว่าโล่งอกโล่งใจแล้วก็ดีใจแทนลูกของป้าถิ่นด้วยเขาโชคดีจังเลยที่เขาเจอแม่เขา
ส่วนที่ตัวเขาเนี่ยขึ้นเขาไปช่วยตามหาป้าทินเพราะว่าเขาเข้าใจ
เข้าใจหัวอกของคนที่ต้องตามหาคนที่รักที่หายไปดีเป็นความรู้สึกที่มันทุกข์ทรมานมาก
ก็เลยอยากมาช่วยอีกเหตุผลหนึ่งที่ไปช่วยคือช่วงที่ชมพู่หายไปเนี่ย
ชาวบ้านที่บ้านกกตูมเองก็มาช่วยตามหาน้องชมพู่ที่บ้านกกอกเหมือนกัน
เลยอยากจะตอบแทนชาวบ้านที่บ้านกกตูมบ้างเพราะทั้งสองหมู่บ้านเองก็เหมือนพี่เหมือนน้องกันแล้วก็ช่วยเหลือกันมาตลอดนะครับ
ทำไมเราถึงไม่โชคดีเหมือนเขา อืม

อะไรแบบนี้ก็ตัดเพาะกันไปเดินกันไปนะฮะ

แล้วก็น่าเสริมนะฮะในการไปตามหาป้าทินชาวบ้านที่บ้านกกตูม
แต่ปรากฏว่าหลังจากที่ชาวบ้านเจอป้าทินแล้ว
ก็พากันลงมานะ

นั่นสิหลายคนเป็นห่วงตอนนี้
ชาวบ้านที่บ้านกกตูมก็ขึ้นไปช่วยหา
คนที่ไปหาป้าทินเองก็บอกว่าโอ้
เมื่อคืนเห็นเจ้าปลาส้มลงมาแล้วนี่
ลงไปพร้อมกับชาวบ้านที่บ้านกกตูมนู่น

หลังจากนั้นก็มีการขี่รถจักรยานยนต์

แล้วก็ให้วิ่งกลับเข้าไปที่บ้านเองนะฮะ
แต่ว่าจนถึงล่าสุด
เมื่อคืนนะเจ้าปลาส้มยังไม่กลับบ้าน

ก็บอกว่าเออก็เป็นห่วงเหมือนกันนะ

ปลาส้มเนี่ยเคยขึ้นไปเองแล้วก็หลายวัน
แล้วก็กลับลงมา ใช่ใช่นะครับ

หมู่บ้านกกอกไม่สบายใจ
ก็คือกรณีที่อย่างที่คุณเล่า

อาจจะเกิดอาเภษอันเนื่องมาจากกรณีที่ลุงพลเนี่ยปักทูบ กลับหัวหรือเปล่า
ตอนที่มีการสาบานบนถ้ำภูผาแอกนะคะทีนี้ชาวบ้านเขาก็เลยรวมตัวกันบอกว่า
อยากให้ลุงพลเนี่ยไปไหว้ขอขมาที่ศาลหลักบ้านซึ่งศาลเนี้ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านกกอกเคารพนับถือ
ลุงพลว่าไงลุงพลก็ตอบกับเราแบบมีอารมณ์ร่วมนิดนึงนะคะบอกว่าเอ๊ะคราวก่อนเนี่ย
ก็ทำพิธีขอขมาตามที่ชาวบ้านอยากให้ทำเรียบร้อยแล้วนี่ทำไมหมอธรรมคนนี้
ก็คือคนที่ไปทักเนี่ยนะคะ จึงเอาเรื่องนี้มาพูดต่อเนื่องไม่จบไม่สิ้น
แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อความสบายใจของชาวบ้านเอาละผมก็พร้อมพร้อมที่จะไปขอขมาอีกครั้งนะคะ
แต่ก็อยากเชิญหมอธรรมตาทิพย์เนี่ยมาคุยกันที่บ้านสักหน่อยสิ
ว่าอาการเป็นยังไงมันเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องมาโทษลุงพล
ไม่หยุดไม่หย่อนแบบนี้นะคะฟังเสียงลุงพลหน่อยค่ะ
การที่บอกว่าผมไปลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หลวงปู่ลิ้นนี่ผมก็ได้ไปขอคำมาท่านแล้ว
ซึ่งผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมทำถูกต้องแล้ว
เพราะว่าชาวบ้านส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยที่ผมทำเรื่องแบบนั้น
ซึ่งผมก็น้อมรับ ทุกข้อคอลหาผมก็ได้ทำการขอคำมาไปแล้ว
แต่ท่านยังไม่พอใจผมก็อยากจะให้ท่านมาหาผมเหมือนกันว่าให้มาคุยกันที่บ้านเลย นะ
อยากจะฝากบอกด้วยว่าหมอธรรมท่านนี้รู้สึกว่าจะจะมีอิทธิพลมากเหลือเกินกับเรื่องแบบนี้
ก็อยากจะเชิญท่านมาที่บ้านนะ ก็ถ้าสิ่งไหนที่ท่าน อยากให้ผมทำจริงๆก็ผมน้อมรับทุกประการ
หมอธรรมลุงพลเชิญชวนไปที่บ้านผ่านหน้าจอไทยรัฐทีวีได้ยินแล้วก็ลองไปคุยกันซะหน่อยนะคะ ครับ
ทีนี้มาดูกรณีคุณอุ๊บวิริยะกันหน่อยค่ะหลังจากที่ลงพื้นที่ไปที่หมู่บ้านกกอกแล้ว
ล่าสุดค่ะเห็นไหมคะโพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าจะติดต่อลุงพลมาเล่นมิวสิกวิดีโอเพลง
คนเดียวในดวงใจของศิลปินธันวาราศีธนูนะคะคุณอุ๊บอธิบายแบบนี้บอกว่า
คือเนื้อหาของเพลงเนี่ยเหมาะกับชีวิตลุงพลเกี่ยวกับภาพวาดหนุ่มหล่อบ้านนา
ใส่เสื้อเชิดขับรถมอเตอร์ไซค์เท่เลยบอกกับคุณธันวาซึ่งเป็นศิลปินบอกว่า
จะเอาลุงพลเนี่ยมาร่วมงานซึ่งคุณธันวาก็เห็นด้วยนะคะ คุณอุ๊บบอกว่า
คุณอุ๊บได้ค่าตัวสองหมื่นบาทส่วนนี้ประกาศนำไปช่วยหมาแมว
ส่วนลุงพลจะได้ค่าตัวหนึ่งหมื่นบาทไม่ใช่หนึ่งแสนบาทอย่างที่หลายคนเข้าใจนะคะ
แล้วก็ในวันที่ สิบเก้า สิงหาคมนี้จะเดินทางไปที่หมู่บ้านกกอก
หากลุงพลป้าแตนตกลงก็จะมอบให้อีกหนึ่งงานนะคะคนละงานกันนะ
นั่นก็คือการเป็นนายแบบแล้วก็นางแบบโอ้โหคราวนี้งานคู่นะ
ถ่ายอะไรรู้ไหม ถ่ายภาพเวดดิ้ง จะให้อีกหนึ่งงานถ่ายภาพเวดดิ้งคู่นะคะ อะไรฮะ อืม
ให้ค่าตัวหนึ่งหมื่นบาทหลังจากนั้นก็เตรียมที่จะจีบทั้งลุงพลทั้งป้าแตน
เดินแบบที่กรุงเทพในเดือนกันยายนด้วยนะคะ
ทีนี้คุณอู๋บอกว่าย้ำเลยนะคะว่าไม่ได้ให้เงินฟรีแต่ต้องทำงานเพื่อแลกกับเงินนะคะ
ถามว่าลุงพลลุงพลรู้สึกยังไงลุงพลบอกว่ายินดีแล้วก็ดีใจ
ได้หนึ่งต่อก็คือคุณอุ๊บไปช่วยเหลือหมาแมวใช่ไหมไปช่วยเหลือสังคม
ส่วนผมเองก็ได้ค่าตัวได้รับโอกาสที่ที่ลุงพลชอบมากที่สุดคือการช่วยเหลือสังคม

พูดถึงเรื่องของครอบครัวนี้นะคะลุงพลกับป้าแตนเนี่ยนะคะ
คือก่อนหน้านี้เราได้ฟังเสียงของลุงพลร้องเพลง
และเราก็ประทับใจกันในหลายเพลงไปแล้วนะคะ
โดยเฉพาะเพลงของพี่ปูพงศิษย์เนี่ยนะคะ
ทีนี้มาถึงคราวของป้าแตนบ้างแต่ก่อนจะฟังเสียงของป้าแตน
ไปดูก่อนว่าใครเป็นนักร้องดวงใจใน
แตนคนนี้ไงคะคุณตายอรไทย

ชอบมากเพราะว่าเคยเป็นสาวโรงงานด้วยกันมาก่อน

หมายถึงว่าเคยเป็นสาวโรงงานเคยทำงานอาชีพเดียวกันมาก่อน

นี่มันคือแบบสาวโรงงาน ร้องไงนะ

แต่ก่อนฟังไปฟังเสียงของคุณตายอรไทย
คุณตายอรไทยฝากอะไรนิดหน่อยถึงป้าแตนค่ะ
ชื่นชอบต่ายแรงแรงนะคะ แล้วก็ฟังเพลงของต่ายมาตลอด
แล้วก็บอกว่าเป็นสาวโรงงานคือกัน โอ้ย ดีใจเด้อนะคะ
ที่ อ่า รู้จักว่าป้าแตนก็เป็นสาวโรงงานคือกันนะคะ

ซึ่งทรายเองก็ติดตามข่าวป้าแตนกับลุงพลอยู่เด้อนะคะ
ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้ทุกอย่างนะคะ
มันราบรื่นนะคะแล้วก็
คลี่คลายเร็วๆเด้อนะคะ มีโอกาสจั่งพ้อกันเด้อป้าแตนเด้อ สู้ๆค่ะ

ใช่ปลื้มอกปลื้มใจปลื้มมากเลย

คุณพัชรวรินพัชรปภานันเอาให้ดู

ดูหน้าป้าแตนดิ อ้าวป้าแตนดีใจมากนี้ยิ้มเลย
แม่ก็หน้าเหมือนต่ายอรไทยเหมือนกันนะ เอ อ เออ เออว่าจังสั้นว่าจังสั้นว่าคืออยู่ เออเอาคือหมายถึงเหมือนเนี่ยหน้าอย่างเดียวไม่พอ เออ คล้าย คล้ายคล้าย ว่าจังสั้น เออ
เสียงจะเหมือนไหมล่ะ เอออยากฟังไหม เอออยากฟัง

เอ้าไปฟังเสียงป้าแตนกันหน่อยค่ะ สวมกางเกงยีนเก่าๆใส่เสื้อตัวร้อยเก้าเก้ากอดกระเป๋าใบเดียวติดกา
กราบลาแม่พ่อ หลังจากเรียนจบมปลาย
ลาทุ่งดอกคูณสวัยมาอาศัยชายคาป่าปู

เอาแรงเป็นทุนสู้งานเงินเดือนต่ำ
นี่ร้องต่อเลยเหรอ
เขาก็ร้องเพราะอยู่ป้าแตน
ตรงคีย์ ตรงคีย์ตรง
แสดงว่าทั้งลุงพลทั้งป้าแตนนี้ไม่ธรรมดานะ

แล้วก็เป็นกำลังใจที่ป้าแตนได้จากนักร้องในดวงใจคุณตายอรไทยค่ะ
ก็ให้กำลังใจทุกฝ่ายทุกคนแล้วกันนะฮะ